ส่วนวันนี้อันนี้งานหนักเลยนะครับต้องช่วยกันเชียร์สำหรับทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับไปดูเรื่องราวของความพร้อมกันหน่อยครับ
หลังจากที่เกมแรกที่เห็นในภาพก็คือฝนกระหน่ำลงมา
ก็ทำให้ทั้งสองประตูที่ยิงได้ในเกมนี้นะครับทั้งที่ไทยได้จากมองโกเลียแล้วก็มองโกเลียได้จากไทยเกิดจากความผิดพลาด
ในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากฝนด้วยกันทั้งคู่นะครับยังไม่เห็นสไตล์การเล่นแท้จริงของทั้งสองทีม
เรื่องนี้ครับมาดามเดียนะครับคุณวัฒนยาวงภาษีผู้จัดการทีมก็บอกว่า
ที่มีความพร้อมมากกว่าแต่ล่าสุดนะครับนายพาทิตสุภพงศ์
โศกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงว่า
ยังใช้แข่งขันต่อได้แต่หากมีฝนตกหนักอีก
ก็จะให้เล่นจนจบเกมแรกหมายถึงวันนี้นะสถานการณ์นะครับ
ถ้าตกหนักนะครับคู่สี่โมงก็เตะไปจนจบเกมแรก
ส่วนคู่ที่สองคู่ไทยเตะหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับ
ถ้าแข่งต่อไม่ได้ก็จะเปลี่ยนสนามไปเตะในช่วงครึ่งวันแรกของวันเสาร์
จะไม่ฝืนเตะแล้วนะใช่ครับแล้วก็ย้ายไปใช้สนามอื่น
โปรแกรมวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์
ก็คือไทยจะต้องเตะวันเสาร์ในกรณีถ้าเกิดเตะวันนี้ไม่ได้
ก็เตะครึ่งแรกไป อ่าก็เตะในในช่วงเช้านะครับของของวันเสาร์ไปนะครับ
แล้วก็วันอาทิตย์เตะอีกนัดหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องของการพักผ่อน
แต่แน่นอนบอลโทรเมนต์แบบนี้การย้ายสนามค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยนะครับ
เป็นความเห็นของแมทคอมมิชเนอร์ย้ำอีกครั้งนะครับ
ไม่ใช่ว่าสมาคมตัดสินใจเองไม่ใช่นะครับ
ส่วนสาเหตุที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสนามได้เนี่ย

แล้วก็สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงที่ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับ
ก็เป็นหนึ่งสนามที่สามารถใช้การได้แต่ติดเรื่องของการปรับปรุงสนาม
ส่วนสนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพันศามีนบุรีก็มีห้องแต่งตัวเพียงแค่สองห้อง
แรกมีข่าวจะไปที่นั่นแต่ว่าไม่ได้นะครับมาตรฐานยังไม่ได้
ก็ในการแข่งขันเนี่ยกฎเขามีเขาบอกว่าต้องมีห้องแต่งตัวให้พร้อมสำหรับทั้งสี่ทีม
หากมีการแข่งขันสองคู่ในสนามเดียวกันนะครับ
เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยเตะสองคู่อยู่แล้วต่อวันไง
เตะสี่โมงคู่หนึ่ง หนึ่งทุ่มคู่หนึ่งนะครับ
อีกครั้งครับลุ้นเชียร์ทีมไทยกันหน่อยนะครับ

อยู่เปิดหน้าจอรอชมกันนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาทีสามสิบนาที
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสด

จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จีน
สถานการณ์นะครับเดี๋ยวอัปเดตกันในช่วงของข่าวเย็น
แล้วก็ในช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับให้ดูบอลสนุกขึ้นแน่นอนครับ